ประชาธิปไตยก็แสดงพลังอยู่เหมือนกัน
ขอโทษ

นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในฐานะแก่นำพักพลังประชาบรัฐ
เมินผลสำรวจความเห็นจากนิดาโพ
ที่ส่วนใหญ่สนับสนุนให้นายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

พร้อมยืนยันส่วนตัวยังมั่นใจชื่อของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่จะพาประเทศเดินต่อไปข้างหน้าได้
ถามคน สามร้อยคนสี่ร้อยคน
แล้วจะมาชี้ว่ามันเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศ

อันนี้ผมก็ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
เคารพในสิทธิในการทำโพล
หรือเคารพในคำวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคนนะครับ
ด้านนายอนุทินชาญวิรากูลบรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

จะเป็นตัวกำหนดความมั่นคงของรัฐบาล
ไม่ใช่เกมการเมืองจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
โดยยืนยันด้วยว่ารัฐมนตรีสังกัดพรรคภูมิใจไทย
ยังมุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ต่อไป
ขณะที่นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
เชื่อว่าการเมืองในปีหน้าจะเต็มไปด้วยความเข้มข้น
และอยากให้จับตาดูการทำงานของฝ่ายค้าน
ในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงปลายเดือนมกราคมนี้
ขณะนี้เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะคุยกันกับฝ่ายค้านร่วมเจ็ดพรรคนะฮะ
ว่าเอาแนวในเรื่องการพิปรายต่างมาวางกัน
เพื่อจะ วาง วางแนวทางว่าการอภิปรายจะไปในแนวไหน
แล้วก็ใครจะเป็นคนเริ่มและใครเป็นคนต่อรองอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นระดับ เราจะวางเพื่อให้เกิดความเข้มข้น
ปิดท้ายที่นายพิเชษสถิรัชวานหัวหน้าภักดิ์ประชาธรรมไทย

เพื่อกลับไปทำงานเป็นฝ่ายรัฐบาลในนามกลุ่มกิจสังคมใหม่
โดยยืนยันว่าแม้ตอนนี้กลุ่มจะมีสอสอแค่แปดคน
แต่ในปีหน้าจะมีสอสอเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ คน
เพราะได้พูดคุยกับสสพรรคอนาคตใหม่ไว้แล้วบางส่วน

หากสุดท้ายพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน